คุณผู้ชมคะอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ออกมาเล่าให้ฟังถึงความภูมิใจนะคะ
ที่ลูกชายได้รับใช้ชาติได้เกณฑ์ทหาร
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ลูกได้เข้าไปเกณฑ์ทหารไปฝึกทหารนะคะ
ฝึกวินัย ฝึกความอดทนได้รับใช้ชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งความดีที่เป็นการทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดพิธีรับส่งทหารใหม่
หรือทหารกองเกินที่เข้าประจำการผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อย
มีทหารที่ผ่านการเกณฑ์จากทั้ง สิบแปด อำเภอในจังหวัดเชียงราย รวม แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ส่งไปตามมณฑลทหารบก สาม แห่งนะคะ
หนึ่งในนั้นมีนายนพัฒน์โคสิตพิพัฒน์หรือน้องแทนอายุ ยี่สิบสอง ปี
ลูกชายคนเดียวของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ที่กำลังจะจบการศึกษาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยคิงสตันประเทศอังกฤษ
ซึ่งสมัครใจเข้าเป็นทหารเกณฑ์ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยได้เดินทางไปส่งนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ลูกชายสมัครเป็นทหาร

และเป็นการทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ เวลาส่งลูกหลานมาเป็นทหารเกณฑ์หรือลูกหลานจับฉลากได้เป็นทหารเกณฑ์เสียใจร้องไห้นะครับสารพัดนะครับ หวาดกลัวไปหมดนะครับวันนี้ผมอยากจะทำให้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เห็นว่าชีวิตทหารเกณฑ์นั้นไม่ได้สิ่งที่ อย่างที่ทุกท่านคิดและหวาดกลัวทหารเกณฑ์มีประโยชน์มากนะครับ
สิ่งที่ผมเชื่อนะครับว่า ประโยชน์นั้นก็คือความรักความสามัคคีของ ทหารเกณฑ์ทั้งหมดเพื่อชาติ
นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า

ที่เรารักรัชกาลที่เก้าของเรานั้น
อยากเห็นคนในชาติของเรามีความรักความสามัคคี ทุ่มเทให้แก่ชาติบ้านเมือง
ดังนั้นผมว่าชีวิตของการเป็นทหารนั้นมาจากหลากหลายนะครับ
ลูกคนรวย เป็นทหารเกณฑ์
ผมว่าจะเป็นประโยชน์มากแก่ประเทศชาติ
นั่นก็คือเกิดความรักเกิดความเห็นแก่ชาติบ้านเมือง
ทำธุรกิจหรือทำอาชีพใดต่างๆ ก็จะทำให้ เขานึกถึงประเทศชาติเป็นเรื่องใหญ่
นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะขอวิงวอนให้ให้ทุกท่านนะครับ
ที่เป็นคนรวยเป็นคนร่ำคนรวยเป็นคนที่มีการศึกษา
พ่อแม่ฐานะดี พ่อแม่มีเกียรตินะครับ มีศักดิ์มีสีส่งลูกเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์
ผมว่าลูกของท่านจะได้ช่วยชาตินะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นและผมจึงส่งลูกผมมานะครับ
เพื่อหวังว่าจะได้เป็นตัวอย่างนะครับให้แก่คนในชาตินะครับที่เป็นคนร่ำคนรวยต่างๆคนมีการศึกษาต่างๆ
ผู้รักมักดีต่างๆได้เห็นว่าส่งมานะครับ
เราส่งลูกของเรามาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชาติ
แทนบอกว่ารู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นทหาร
เพราะว่าได้รับใช้ชาติอย่างเต็มภาคภูมิ
และทางครอบครัวก็สนับสนุนเต็มที่
จึงมีความพร้อมนะคะทั้งกายและใจ
ซึ่งเป็นการเตรียมการเอาไว้ตั้งแต่ตัดสินใจสมัครเป็นทหารครั้งแรกแล้ว

สำหรับน้องแทนได้เข้าไปประจำการกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายค่ะ

เนื่องจากจบการศึกษาเทียบเท่าระดับปริญญาตรีมาแล้ว
และเป็นผู้ที่สมัครเข้าเป็นทหารเองนะคะ